ท่านผู้ชมครับมีนักศึกษามหาวิทยาลัย

คนที่มาร้องเนี่ยบอกว่านักศึกษาเนี่ยเขาไปทำกิจกรรมพอดี

อย่างเช่นเด็กที่อยู่ที่นั่นทำไมดูท่าทางแบบไม่มีความสุขเลย
แล้วเด็กมาแอบเล่าให้ฟังมาร้องไห้แล้ววิ่งตามนักศึกษาที่จะกลับด้วยนะ

วิ่งตามว่าช่วยหน่อยช่วยหน่อยอยากออกไปจากที่นี่
แล้วเขาก็เลยอัดคลิปเอาไว้ได้ช่วงที่เด็กถูกทำโทษ

งป่ะ ฮะ จริงป่ะ กูเกลียดที่ ให้มันลุก
พวกแบบทำเนี่ย เวลาโดนเหมือนกันแล้วทำเป็นแบบ กูไม่ผิด ตีกูทำไม ฮะมึงกูกูตีซ้ำกูไม่สน
นี่ฮะตัวเล็กเมื่อ

โดนไปห้าทีรวด พึบเลยนะครับ นี่เป็นหลักฐานที่ นักศึกษาของมหาวิทยาลัย
เอกชนแห่งหนึ่งเขาไปทำกิจกรรมในมูลนิธิคุ้มครองเด็กแห่งนี้ที่
สมุทรสงคราม เขาบอกเขาอัดคลิปไว้ได้พอดีนะครับ แล้วก็นำมาร้อง
เรียนนะเพื่อจะยืนยันว่าเนี่ยเด็กเนี่ยในมูลนิธิเนี่ยนะถูกครู
ผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นคนดูแลมูลนิธิทำร้ายร่างกายใช้ไม้ตีผู้
จาหยาบคายด้วยนะครับมีเด็กคนหนึ่งโดนนะฮะในคลิปนะฮะแล้วก็มี
เรียนเมื่อยี่สิบสี่ตุลาคมนะครับ ตอนนั้นเนี่ยน้องที่มาร้องเนี่ยบอกว่าไป
ทำโครงการช่วยเหลือมอบของบริจาคให้กับมูลนิธิแห่งนี้ แต่ทำไม
เด็กที่อยู่ที่นี่ดูแล้วไม่มีความสุขกันเลยเด็กหลายคน
ถูกทำร้ายร่างกายถูกต่อยถูกตีใช้ไม้ไผ่ฟาด ใช้ม็อบฟาดก็
มีด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายบางคนโดนให้ไปอาบน้ำคลองนะ
ไม่ให้อาบน้ำปลาปลาค่ะของบริจาคที่เขามาบริจาค
จะได้กินก็ต่อเมื่อมันใกล้หมดอายุ บางอันหมดอายุแล้วถึงเอามาให้กิน
อันนี้น้องนักศึกษาเขาบอกเด็กมาให้ข้อมูลเขานะ ค่ะ
แล้วก็ยังบังคับให้เด็กในมูลนิธิซักผ้าห่มของรีสอร์ท
ถามว่ารีสอร์ทใคร รีสอร์ทของเมียของเจ้าของมูลนิธิ
แล้วก็พาไปใช้แรงงานในรีสอร์ทให้ค่าแรงเด็กวันละสามสิบบาท
ถ้าเกิดไม่ยอมทำจะถูกลงโทษถูกหักเงินไปโรงเรียน
บางคนไปเรียนได้แต่ไปซื้อขนมที่แบบราคามันไม่มากนักอะ
เพราะซื้อข้าวกินไม่ได้ ราคามันแพงกว่า
บังคับให้เรียนสายคหกรรมด้วยถามว่าทำไม
เดี๋ยวจะได้มีความรู้มาทำงานในรีสอร์ทนี่กองเสื้อผ้าของเด็กนะฮะ
หลังจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียนมานะฮะจากเด็กนักศึกษาที่เขาส่งหลักฐานมาให้
ทางเพจเส้นได้ก็ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเขาบอกเขาต้องตรวจสอบก่อน
นะเพราะว่าได้รับเรื่องร้องเรียนเมื่อยี่สิบสี่ตุลาคม ว่าเออเด็กถูกทำแบบนี้จริงหรือเปล่า
จนสามสิบตุลาคมทีมงานจากเพจเส้นได้เนี่ยก็ไปกับตำรวจเลยนะฮะ
นี่ครับหลังจากที่พอจะชัดเจนว่าเออสงสัยจะเกิดขึ้นจริงนะครับนี่ไปพม.
ยี่สิบเก้าตุลาคมสามสิบตุลาคมพมกับตำรวจไปเลยแต่ครูที่อยู่ในคลิปเนี่ย
เขาขู่จะฟ้องแล้วเรียกเด็กที่ถูกอ้างว่าถูกเขาทำเนี่ย
มาสอบถามและตำหนิด้วยอารมณ์ จนเด็กนี่หวาดกลัวร้องไห้ตัวสั่น
ซึ่งเหตุการณ์นี้ต่อหน้าเจ้าหน้าที่พมทางเพจเส้นได้บอก
สามสิบตุลาคมพมจังหวัดนะฮะที่สมุทรสงครามนะครับ
ก็ไปอีกนะครับไปสอบถามเด็กนะ
แล้วก็แยกเด็กนะออกไปคุ้มครองสำหรับเด็กที่ถูกทำร้ายถูกกระทำ
สามสิบเอ็ดตุลาคมถึงหนึ่งพฤศจิกายน
ตำรวจด้วยพมด้วยสหวิชาชีพด้วย
มาร่วมกันสอบปากคำเด็กอีกนะฮะสอบเสร็จเมื่อเย็นนะครับ
ของวันที่สองพฤศจิกายน ก็คือวันนี้
ซึ่งพบว่าเด็กถูกตีจริง
พนักงานสอบสวนบอกว่าเดี๋ยวจะไปดำเนินการทางกฎหมายต่อ
ข้อหาอื่นเนี่ยเดี๋ยวต้องตรวจสอบเพิ่มเติมด้วย
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านนะครับ
ในพื้นที่ของมูลนิธิแห่งนี้
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าที่ผ่านมา
ครูเนี่ยนะที่ว่าเขาดูแลเด็กในมูลนิธิเนี่ย

เหมือนเป็นพ่อพระในสายตาของคนอื่น
ในการดูแลเด็กในมูลนิธิ
โหนี่ความจริงแล้วนี่โอ้โหโหดร้ายขนาดนี้เลยเหรอ

ค่ะ แต่ก่อนเขาจะมีเด็กมาเฝ้าสระว่ายน้ำ
แล้วเขาก็จะมีเด็กมาทำห้องข้างใน
แต่ก่อนนี้นะคะเมื่อเมื่อนานแล้ว
หลายปีแล้วพฤติกรรมเขาเป็นคนพูดจาไม่เพราะ

รุนแรงด้วยชอบใช้ความรุนแรง

เขาก็จะสั่งให้เด็กสลับกันตีกันเอง

นี่คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราไปตามเรื่องนี้มานะครับ
แล้วได้เจอกับ ภรรยาของครูที่ถูกกล่าวหา

คือก็เลยคุยกับลูกของเขานะฮะ
โดยได้คุยกับหนึ่งในเด็กที่อยู่ในมูลนิธิแห่งนี้นะครับ
ได้เจอกับภรรยาแล้วก็ลูกชายของครูที่เขาอยู่ที่นี่
ค่ะคือตัว ครู ที่เป็นเจ้าของไม่อยู่ ที่ถูกกล่าวหา
คุณภูริพัฒน์ได้คุยกับภรรยากับลูกชายของครูคนนี้
แล้วก็ได้เจอกับเด็กคนหนึ่งในมูลนิธิ
เด็กบอกว่าถ้าเกิดเด็กทำผิดกฎ
ครูในคลิปเนี่ยแล้วก็ครูพี่เลี้ยงด้วย
จะลงโทษด้วยการตีนะ
แต่ก็จะเป็นการลงโทษในความผิดที่ร้ายแรง
อย่างเช่นแอบสูบบุหรี่หรือว่าแอบพารุ่นน้องไปเล่นน้ำในคลอง

ส่วนมากจะเป็นเหตุผลที่แบบทำผิดแบบรุนแรง
ส่วนลูกชายของครูนะฮะ
แล้วก็ครูพี่เลี้ยงในมูลนิธินะครับ
บอกกับทีมข่าวของเรา ยืนยันว่าที่นี่ไม่มีการทำร้ายทุบตีเด็กอย่างแน่นอน
แต่มีการลงโทษเด็กที่ทำผิดในเรื่องร้ายแรงอย่างเช่นเรื่องยาเสพติด
เรื่องแอบสูบบุหรี่หรือเด็กที่แอบไปเล่นน้ำในคลองนะฮะ
ทำโทษมัน แต่ถ้าทุบตีด้วยอารมณ์เนี่ยมันไม่ใช่แน่นอนอยู่แล้ว ทำโทษมันต้องมีอยู่แล้ว
ที่เด็กเขาไปร้องลงร้องเรียนว่าโอ้โห มีเจ้าหน้าที่มีครู ทุบตี
ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมถึงมีเด็กแค่แปดคนที่ร้องเรียนแล้วอีกตั้งสี่สิบคนทำไมเขา เขาถึงไม่เห็นด้วย
เสียใจไหมพี่ เสียใจค่ะเลี้ยงน้องมาตั้งแต่เด็ก ยิ่งคุยยิ่งเสียใจเข้าไปใหญ่
ถ้าเกิดว่าเขาเอาเด็กทั้งหมดออกไปเราจะเป็นยังไงบ้าง
เขามีสิทธิ์เหรอครับที่จะพาเด็กออกไป แล้วน้องๆเขาสมัครใจจะไปเหรอผมก็งงนะเพราะว่า
คืออยากให้ถามเด็กบ้างว่าอยากไปหรือเปล่าเด็กสิ่งที่เหลืออยู่
นี่ครูพี่เลี้ยงกับลูกชายของครูที่ถูกกล่าวหาว่าไปทำร้ายเด็กในมูลนิธิเนี่ยเขาบอกนี่มีเด็กตั้งสี่สิบกว่าคน
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมีร้องอยู่แค่ไม่กี่คนแค่เจ็ดแปดคนยืนยันว่าไม่เคยทำร้ายเด็ก
นอกจากเด็กที่เกเรจริงนะฮะ เจ้าหน้าที่พมหลายคนวันนี้ก็มาตรวจสอบมูลนิธิแห่งนี้นะครับ
แล้วก็เอาเอกสารมาด้วยนะครับ เพื่อต้องการพาเด็ก ที่เหลืออยู่ทั้งหมดไปคุ้มครองตามกระบวนการก่อน
แต่สุดท้ายเนี่ยพาไปไม่ได้นะฮะ คุณภูริพัฒน์บอกว่าลูกชายของครูในคลิปเนี่ย ต่อสายไปหาใครก็ไม่รู้
เหมือนกับเป็นผู้ใหญ่คนนึงหรือเปล่า แล้วไม่ยอมให้เข้าไปเอาตัวเด็กออกมา
ค่ะวันนี้ที่พนักงานอ่าเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่คุ้มครองเด็กนะคะ ตามพรบคุ้มครองเด็กค่ะ เอาเถอะพรบอะไรก็ได้
คุณจะเอาเด็กไปทำอะไรคุณตอบผม อ่าค่ะ วันนี้ค่ะก็จะมา

ภาพอะค่ะ ตามพรบคุ้มครองเด็กอะค่ะ เด็กเด็กเรียนอยู่ ค่ะ เดี๋ยว บ้านคือช่อง
แล้วคุณจะทำอะไรถ้าคุณเอาหลักฐานอะไรมาไว้ที่นี่อันตรายคุณดูบ้านช่องเขาที่ไปดูห้องเด็กสิ ถ้าอยากจะสอบปากคำเด็กเนี่ยให้มูลนิธิออกไปให้หมดแล้วคุณถามเด็กที่เป็นยังไง อยู่ดีๆมามั่วกันอย่างนี้เนี่ยเป็นเรื่องกันเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะผมไม่ยอมนะ
สุดท้ายก็เลยยังพาเด็กออกไปไม่ได้นะครับสี่ชั่วโมงนะฮะคุยกันอยู่เนี่ยนะครับ
จนกระทั่งคนดูแลเนี่ย พาเด็กกลับมาที่มูลนิธิตอน สิบเจ็ดนาฬิกา
แล้วก็เลยต้องมีการคุยกันอีกรอบนึงค่ะเพราะเด็กเขาต้องไปเรียนข้างนอก
แล้วก็กลับมาที่มูลนิธิตอนเย็นนะครับเจ้าหน้าที่ก็มาคุยอีกรอบหนึ่ง
เพราะอยากจะให้เด็กเนี่ยไปอยู่ในกระบวนการคุ้มครองก่อนแล้วไปสืบสาวราวเรื่องก่อนไงระหว่างนี้
ใครจะผิดใครจะถูกหรือถ้าเกิดไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นจริงก็เดี๋ยวเด็กก็กลับมาอยู่ใหม่
แปดนาฬิกาตำรวจนี่มานะฮะ มาที่มูลนิธินะครับ
เพื่อมาตรวจหาพยานหลักฐานต่างว่าเป็นไปตามที่ถูกร้องเรียนหรือไม่อย่างไร
จนสุดท้ายล่าสุดนี่ฮะจนเย็นจนค่ำ
คุณภูริพัฒน์บอกว่าเจ้าหน้าที่สามารถพาเด็กเล็ก
กับเด็กผู้หญิงบางส่วนออกมาได้
กว่าคน ค่ะ แต่ที่นี่มีประมาณสี่สิบคนนะฮะ
หลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของของมนุษย์
นายอนุกูลปีดแก้วนะครับบอกว่ามูลนิธิแห่งนี้มีเด็กทั้งหมด ห้าสิบห้า คนนะฮะ

ตำรวจสอบปากคำเด็กแปดคนโดยสหวิชาชีพ
เด็กบอกว่าถูกใช้แรงงานถ้าไม่ทำงานให้เขาก็ถูกลงโทษ
แม้ครูจะบอกว่าเป็นการลงโทษสำหรับกรณีเด็กที่ทำผิดรุนแรง
อย่างเช่นยาเสพติดแอบไปเล่นน้ำในคลองสูบบุรี
แต่การกระทำกับเด็กแบบนี้ก็ถือว่ามีความผิดชัดเจน
ส่วนเรื่องการจัดตั้งก่อตั้งมูลนิธิแห่งนี้ ตรวจสอบแล้วพบว่าเปิดมานานหลายปี
พมจังหวัดสมุทรสงครามมาตรวจสอบทุกปีนะฮะมีการสุ่มคุยกับเด็กในมูลนิธิทุกปี
แต่ไม่เคยมีใครร้องเรียนมาก่อน จนกระทั่งมีนักศึกษาเขาเข้าไปเยี่ยมอะ
แล้วเขาก็ไปเจอเหตุพอดีเขาเลยไปร้องกับเพจเส้นได้
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตรนะครับบอกกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าจากปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้มอบหมายให้ตำรวจในพื้นที่
ไปสอบคัดแยกเหยื่อนะฮะก็คือเด็กแล้วไปรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับครูเจ้าของมูลนิธิ
ในข้อหาทำร้ายร่างกายและข้อหาใช้แรงงานเด็ก
ล่าสุดมีรายงานว่าครูคนนี้ พาเด็กหนีไปนะฮะ
แต่เด็กที่เหลืออยู่เนี่ยไม่ได้สมัครใจอยู่ด้วย
ก็เลยเดี๋ยวต้องให้ทางเจ้าหน้าที่พมเนี่ยไปจัดหาที่อยู่ให้เด็กก่อน
ต้องพูดตรงๆว่าปัญหาในการทำงานก็คือความล่าช้าของผู้กำกับ นะครับนะก็เมื่อกี้ก็เรียกมาอัดไปรอบแล้วนะเออนะครับ นะเออนะครับก็ไม่เป็นไรนะก็เดี๋ยวตั้งต้นเดินใหม่นะครับ พี่เองก็คุยกับท่านหัวหน้าศาลแล้วนะครับนะเออนะครับ ครับ ได้
นะเพราะฉะนั้นเอ่อเดี๋ยวก็จะไล่ทั้งหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะลงไปเองประชุมวางแนวไปแล้วนะครับนะ
ก็ในการขอหมายก็จะไปขอพรุ่งนี้เช้านะ
เปลี่ยนจากการขอวันนี้ไปขอพรุ่งนี้เช้า อ่าเนี่ย
โจ๊กบอกว่าพอพอกระบวนการมันช้าไปเนี่ย

ค่ะ อันนี้เป็นข่าวใหญ่เลย เพราะว่าเจ้าของเป็นคุณครูคนดังเลยอะ
เดี๋ยวรอรอหมายสารพรุ่งนี้อีกทีก็แล้วกันนะ